เลเซียเป็นอีกประเทศหนึ่งที่น่าสนใจในการเข้าไปลงทุน
สำหรับนักลงทุนไทยเพราะว่าจากการไปสำรวจเนี่ย
พฤติกรรมของผู้บริโภคที่มาเลเซียชอบอะไรคล้ายกัน
กับคนไทยน่าจะเกาะจุน่าจะสามารถไปเจาะกลุ่มตลาดได้
ไม่ยากเท่าไหร่แล้วก็กำลังซื้อค่อนข้างสูง
ติดตามพร้อมกันจากรายงานของคุณสิริพักกมลไตรตรึงตรีคูณครับ
เฉลี่ยของคนมาเลเซียที่สูงถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์สหรัฐต่อปี
สูงกว่ารายได้เฉลี่ยของคนไทยราวหนึ่งเท่าตัว
จึงทำให้คนมาเลเซียมีกำลังซื้อสูง
ขณะที่รสนิยมของคนมาเลเซียใกล้เคียงกับคนไทย
จึงทำให้สินค้าไทยเป็นที่ชื่นชอบและได้รับความนิยม
เป็นหนึ่งในธุรกิจไทยที่เข้ามาลงทุน
เปิดห้างค้าปลีกวัสดุก่อสร้างในมาเลเซีย
ซึ่งในช่วง สาม ปีที่เข้ามาดำเนินธุรกิจ
มียอดขายสูงกว่าร้อยละสิบเมื่อเทียบกับยอดขายในไทย
ขณะที่ร้านค้าวัสดุก่อสร้างท้องถิ่น
ยังเป็นร้านค้าขนาดเล็ก จึงเป็นโอกาสของนักลงทุนไทย ในแง่
ในแง่ภาพรวมอันนี้เนี่ยสิ่งที่เราเห็นก็คือว่า

ทำให้การที่เราจะเริ่มต้นครั้งแรกนะฮะในการที่จะทำตลาดเนี่ย
เราว่ามันง่ายกว่า ประเทศอื่น
เราก็เลยเริ่มที่ที่มาเลเซียก่อน
มาเลเซียให้ความสำคัญในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน
รองรับการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศ
ซึ่งจะทำให้การขนส่งสินค้าทางถนนจากไทย
มามาเลเซียใช้เวลาไม่มากนัก
ขณะเดียวกันก็มีทรัพยากรธรรมชาติเป็นจุดแข็ง
ก็ได้รับการพัฒนาเป็นเครื่องประดับและของใช้

กลายเป็นแรงดึงดูดนักธุรกิจจากทั่วโลกและไทย
สนใจเข้าบุกตลาดมาเลเซีย

สิ่งที่นักธุรกิจไทยไม่ควรมองข้ามคือ
การป้องกันความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนล่วงหน้า
เพื่อลดผลกระทบจากค่าเงินผันผวน
ซึ่งมีตัวอย่างให้เห็นจากกรณีที่ค่าเงินริงกิตอ่อนค่าลงร้อยละ ยี่สิบ
เอกอัครราชทูตไทยประจำมาเลเซียยังเสนอว่า
ภาครัฐควรอาศัยโอกาสช่องทางการลงทุนในมาเลเซีย
สร้างนักรบการค้าระหว่างประเทศหรือเทรดเดอร์
เพื่อลุกตลาดมาเลเซียอย่างจริงจัง
โดยเฉพาะในกลุ่มสินค้าเกษตร เช่นข้าว นม น้ำตาล
และสินค้าอุปโภคบริโภคที่ยังมีความต้องการสูงในมาเลเซีย
เพื่อเพิ่มมูลค่าการค้าระหว่างกัน
จากปีที่แล้วที่มีมูลค่ารวม หนึ่งล้านสองแสนล้านบาท
เรารอแต่ออเดอร์จากภายนอก
ผมคิดว่าจะยากมากนะฮะในโลกปัจจุบันที่การแข่งขันสูงนะข้อที่หนึ่ง
ข้อที่สองก็คือว่า เราคงต้อง จัด วางระบบ
ในเรื่องของการขนส่งข้ามแดนการข้ามด่าน
อย่างที่มิสเตอร์ยับบอกนะฮะว่าเราใช้เวลาอะไรต่างๆมากมายกว่าสินค้าจะข้ามด่านได้
เพราะว่านี่ก็ต้องหาวิธีการลดความแออัด
โดยเฉพาะในธุรกิจอาหารที่ได้รับความนิยมสูง
ปัจจุบันมีร้านอาหารไทยเปิดในมาเลเซียแล้วถึง หกพัน แห่ง
ด้วยความที่เศรษฐกิจของมาเลเซียยังสามารถเติบโตได้อย่างแข็งแกร่ง
จึงเป็นโอกาสที่ดีของนักธุรกิจไทยที่จะเข้ามาลงทุนที่นี่ค่ะ
ซึ่งนักธุรกิจเองก็คาดหวังนะคะว่ารัฐบาลจะสนับสนุนและแก้ไขกฎระเบียบต่างๆ
ยังเป็นอุปสรรคต่อการลงทุนให้คล่องตัวและสะดวกมากยิ่งขึ้น
เพื่อผลักดันให้นักธุรกิจไทยเข้ามาบุกตลาดในมาเลเซีย
หรือตลาดอื่นๆในภูมิภาคอาเซียนได้อย่างมั่นใจค่ะ
สิริพักกมลไตรตึงตีคูณข่าวเทวรัฐทีวีรายงานจากประเทศมาเลเซีย